หัวหน้าพักเพื่อไทย ต้องกราบขอบคุณท่านประธานที่กรุณา
ให้กับผม ได้ทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
พินาร่างรัฐมนูลแก้ไขเพิ่มเติม
ฉบับของพี่น้องประชาชน
เข้าสู่การพินาในวันนี้

ผมจะขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า
สิ่งที่เราได้พิจารณาร่างรัฐธรรมนูญ
ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้

เป็นการแก้ไขรายมาตรา
หลังจากได้ฟังหลักการ
เหตุผลของผู้แถลงแล้วเนี่ย
มติของพักร่วมฝ่ายค้านเรานะครับ
ตลอดจนที่ประชุมพักของพรรคร่วมฝ่ายค้านของเราทุกพักนะครับ

ก้าวไกลเสรีรวมไทยเพื่อชาติ
ประชาชาตินะครับพลังปวงชนไทย
แล้วก็ไทยศรีวิรัยที่มาร่วมกับเรา
มีความเห็นเป็นเอกฉันครับว่า
เราจะรับหลักการแห่งร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมนี้

กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพนะครับว่า
พรรคร่วมฝ่ายค้านเห็นชอบกับการรับหลักการในวาระที่หนึ่งนะครับ
ด้วยเหตุผลที่ผมจะขออนุญาตกราบเรียนท่านประธาน ด้วยความเคารพต่อไป
ขอกลับเรียนท่านประธานในเรื่องการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม
ของพรรคร่วมฝ่ายค้านเรานะครับ
เรามีสมาชิกที่จะทำหน้าที่ในการพิจารณา
ตัวกับผมเองในฐานะหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
จะได้อภิปราย ภาพกว้างทั้งหมด
เรื่องของหลักการเหตุผลสาระสำคัญ
และเหตุผลที่สำคัญที่ ต้องรับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้
หลังจากนั้นท่านหัวหน้าพักพรรคร่วมฝ่ายค้านและก็เพื่อนสมาชิกพรรคร่วมฝ่ายค้าน
จะได้อภิปรายเจาะลึกไปในเหตุผลที่เป็น หลักการและสาระสำคัญในแต่ละเรื่อง
เพื่อให้ท่านประธานและท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ
ได้เห็นพ้องต้องกับเราว่า ต้องรับหลักการในวาระที่หนึ่ง
ต้องรับหลักการในวาระที่หนึ่งครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ผมมีเหตุผลสำคัญอยู่สี่เรื่องครับที่ต้องรับร่างรัฐมนุนแก้ไขเพิ่มเติม
มันเป็นโอกาส บนวิกฤตนะครับท่านประธานครับ
ร่างรัฐมนุนฉบับนี้เสนอมาตั้งสมัยที่แล้วนะครับ
ได้มีโอกาสบรรจุในสมัยนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาส

บนวิกฤตที่ เราประสบพบอยู่ขณะนี้
มันเป็นการประจวบเหมาะมากท่านประธานครับ
ที่รัฐสภาของเราจะต้องมาช่วยกัน
ให้เหตุให้ผลใช้สติปัญญา
อย่างถี่ถ้วนรอบครอบนะครับ
กับร่างรัฐมนูลแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้

ก็จะบอกเหตุบอกผล
ในการใช้เหตุใช้ผลใช้สติปัญญา

ผ่านไปยังท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
ท่านสมาชิกวุฒิสภาได้เห็นพ้องต้องกับเรา
เหตุผลสี่ประการที่ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธาน

ก็เป็นเรื่องที่เกิดจากหลักการและเหตุผล
สาระสำคัญที่ผู้นำเสนอ

นำเสนอกฎหมายฉบับนี้ต่อรัฐสภาเรา

ผมขออนุญาตลงรายละเอียด

ในเรื่องของหลักการเหตุผลและก็สาระสำคัญ
ผมสรุปเป็นทั้งหมด สิบ ประเด็นครับ

จะได้อภิปรายในรายละเอียดต่อไป
จากหลักการ แล้วก็สาระสำคัญ
ที่ผู้แถลงได้ชี้แจงต่อรัฐสภาแห่งนี้

ประเด็นที่หนึ่งคือการยกเลิกมาตราหกสิบห้า
ของรัฐธรรมนูลแห่งราชนาจักรไทย

ที่ว่าด้วยการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ
เรื่องนี้มีคนอภิปรายในรายละเอียดครับ

เป็นการยกเลิกหมวดเจ็ด

แล้วบรรยัติใหม่เป็นหมวดเจ็ด

ตั้งแต่มาตราที่เจ็ดสิบเก้าถึงมาตราที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
บรรยัติใหม่ขึ้นมาเป็นหมวดของสภาผู้แทนรัศดร

ตั้งแต่ใช้ตัวเลขมาตราเดียวครับ
ก็คือมาตราที่เจ็ดสิบเก้าถึงมาตรา

ความหมายคือเปลี่ยนจากระบบรัฐสภา

ซึ่งในเรื่องนี้ก็มีรายละเอียดเพิ่มเยอะมากครับ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มเติม

ที่มีข้อเสนอที่ชัดเจน
นะครับประธานรองประธานสภา
ประธานกรรมธิการที่สำคัญในการตรวจสอบ
เสียงข้างมากตรวจสอบการทำหน้าที่ของรัฐบาล

หรือเสียงพักที่ไม่มีสมาชิกเป็นประธานสภา

มีการตั้งผู้ตรวจการอยู่สามคณะนะครับ
ซึ่งรายละเอียดผมจะขออนุญาตท่านประธานไม่ลงนะครับ
มันก็มีประเด็นอยู่พอสมควรที่เราต้องพิจารณากัน

หลักการไม่ได้เขียนไว้อยู่ในตัวบท

แก้ไขเพิ่มเติมได้ในชั้นของกรรมธิการ
หรือชั้นแปรยติของเพื่อนสมาชิก

เป็นแก้ไขเพิ่มเติมมาตราร้อย
ว่าด้วยผู้ที่สมควรจะได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี

แต่เพิ่มเรื่องสำคัญคือขอให้เป็นผู้ที่มาจากสสเท่านั้น
คือเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรเท่านั้น
เสนอชื่อได้ในแต่ละพรรคการเมืองครับสามชื่อ แต่ต้องเป็นผู้แทนราษฎรเท่านั้น
ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดปฏิบัติก็ไปดูกันต่อไปว่าจะมีบทบัญญัติมารองรับอย่างไร
กรณีผู้ถูกเสนอชื่อไม่เด่นผู้เป็นผู้แทนก็ถูกขาดคุณสมบัติไป
ประการต่อไปครับท่านประธานครับประการที่สี่ครับเพิ่มมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับหนึ่ง
มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสอง อันนี้เป็นเรื่องใหม่ครับ เป็นการกำหนดให้มีการ ตรวจสอบถ่วงดุลกับ
ฝ่าย ที่เป็น ศาลหรือ ฝ่ายตุลาการ ไม่ว่าจะเป็นการถอดถอนประธานศาลรัฐธรรมนูญ
ประธานสารดีกา ประธานสารปกครองสูงสุดนะครับ
ผู้พิพากษาศาลฎีกาผู้ ตุลาการศาลปกครองสูงสุด บัญญัติไว้
นี่เป็นเรื่องใหม่ที่น่าสนใจมากครับ ท่านประธานครับ ประการที่ห้าครับ
เรื่องของการยกเลิกหมวดสิบเอ็ดที่ว่าด้วยศาลรัฐธรรมนูญและบัญญัติขึ้นมาใหม่ทดแทน
แล้วก็ยกเลิกหมวดสิบสองที่ว่าด้วยองค์กรอิสระนะครับ ก็บัญญัติหมวดสิบสองใหม่ขึ้นมาทดแทน
เน้นนะครับ ใช้คำว่าปฏิรูปครับ ที่มาของ ตัวองค์กรของขององค์กรอิสระ คือบุคคลที่จะมาทำหน้าที่นะครับ
เน้นที่มาตรงนั้นให้ชัดเจน เรื่องหน้าที่และอำนาจแล้วก็ระบบการตรวจสอบ
เหตุที่เน้นเนี่ยให้ยึดโยงกับอำนาจอธิปไตย ที่เป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศที่เป็นของปวงชนชาวไทย
เน้นให้มาจากประชาชน
ท่านประธานครับ ประการต่อไปครับเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองร้อย
ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการการแก้ไขบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแน่นอนครับ
เพิ่มเรื่องของเสียงที่จะใช้ในการแก้แล้วก็ยังคง บทมาตราที่ว่าด้วยตนไปการทำประชามติครับ
ก็ให้ไปทำประชามติ เรื่องประการที่เจ็ดครับท่านประธานครับ
เป็นการยกเลิกหมวด สิบหก ว่าด้วยการปฏิรูปประเทศทั้งหมดนะครับ
เปลี่ยนชื่อหมวดใหม่เลย เปลี่ยนชื่อหมวดใหม่ครับ
หมวดนี้น่าสนใจมากท่านประธานครับ เป็นหมวด ที่ว่าด้วยการลบล้าง
ผลพวงรัฐประหารเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
และ ป้องกันและต่อต้านรัฐประหารที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
มีบทมาตรารองรับโดยเฉพาะ
ผลพวงจากการบังคับใช้รัฐมนูลชั่วคราวมาตรา สี่สิบ
ที่ออกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับนิรโทษกรรมผู้ทำการยึดอำนาจหรือรัฐประหารไม่ให้เป็นความผิด
รัฐมนูลร่างรัฐมนูลฉบับนี้เขียนให้เป็นโมคะครับ
ไม่มีผลบังคับใช้ทั้งหมด ซึ่งจะส่งผลต่อไปในมาตรา สองร้อยเจ็ด
ซึ่งผมได้กลับเรียนท่านประธานต่อไป ท่านประธานครับ
ประการที่เก้าครับเป็นการยกเลิกมาตราที่เกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่ของท่านสมาชิกวุฒิสภา
ที่เขียนไว้ในบทเฉพาะการ ในมาตรา สองร้อยหกสิบเก้า มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ
แล้วก็ประการสุดท้ายครับมาตราที่ ประการที่สิบครับคือยกเลิกมาตราสองเจ็ด
ที่รองรับการกระทำของผู้ยึดอำนาจคอสชหรือหัวหน้าคอส
ช ให้ชอบด้วยบทบัญญัติรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นการ กระทำหรือประกาศคำสั่ง
ที่ออกมาในอดีตปัจจุบันและจะเกิดขึ้นในอนาคต
ให้ชอบด้วยบทมีรัฐมนูลตรงนี้
ก็เป็นสาระสำคัญที่เพื่อนสมาชิก
พรรคร่วมฝ่ายค้านผมจะได้อภิปรายเจาะลึกลงไปในรายละเอียด

เหตุผลประการที่สองที่ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพนะครับ

อยากให้พักร่วมรัฐบาล
ขีดเส้นใต้ครับพรรคร่วมรัฐบาล

ท่านสมาชิกวุฒิสภาได้กรุณา
นะครับพิจารณาไตรตรอง
วิจารณญาณเห็นความสำคัญของประเทศชาติบ้านเมือง
มันเป็นเรื่องของวิกฤตบทบัญญัติของรัฐธรรมนูลครับท่านประธานครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ออกเมื่อปี หกสิบ ใช้มาถึงขณะนี้

ผลพวงของการบังคับใช้นะครับ
สร้างวิกฤตการณ์ให้กับประเทศชาติบ้านเมือง
อย่างใหญ่หลวง โดยเฉพาะวิกฤตทางการเมือง
กระทบต่อเนื่องไปถึงเรื่องเศรษฐกิจ
เรื่องมิติเชิงสังคมเรื่องปากเรื่องท้อง

เป็นบทบัญญัติรัฐธรรมนูลที่เขียนไว้ มี
วัตถุประสงค์เป็นการเฉพาะ
โดยเฉพาะเรื่องของการสืบทอดอำนาจ
รัฐประหารมาแล้วไม่เสียของ
ก็รองรับด้วยบทบรรยัติรัฐธรรมนูล

ที่มีการใช้บทเฉพาะการและก็มีการใช้บทเฉพาะการต่อมาเนี่ย
รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย เป็นรัฐธรรมนูญหนึ่งฉบับที่มีรัฐธรรมนูญเขียนไว้สองฉบับในฉบับเดียวกัน

เพราะฉะนั้นประเด็นที่เป็นวิกฤตบทบัญญัติเนี่ย
ผมขออนุญาตกลับเรียนของท่านประธานว่า

บทบัญญัติที่ไม่สอดคล้องกับหลักการของประชาธิปไตย
ยกตัวอย่างง่ายครับมาตราสามครับ
พระมหากษัตริย์องค์พระประมุขของประเทศ
เป็นผู้ทรงใช้อำนาจอธิปไตย
ผ่าน สภาผ่านศาลผ่านคณะรัฐมนตรี
ท่านก็ไปเขียนบทบรรยัติมารองรับ
ในบทเฉพาะการ มาตรา สี่สิบสี่
เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอำนาจเผด็จการ
หัวหน้าคอสช คอสชใช้อำนาจนี้แต่ผู้เดียว

วิกฤตมาก วิกฤตจนวิบัติเลยนะครับ
ขออนุญาตท่านประธานถ้าไม่สุภาพผมขอรอน
อันนี้คือตัวอย่างที่ไม่สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตยครับ

หลักของความเป็นสากล
ไม่ยอมรับความเป็นสากลในระบอบประชาธิปไตยไม่พอท่านประธานครับ
ผู้นำประเทศยังบอกว่าก็ประชาธิปไตยแบบไทย
พูดอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ยกย่องประเทศตัวเองครับ
กับด้อยค่าของประเทศตัวเองลงไปอีก
ไม่มีจิตสำนึกสำเนียกในสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบต่อประเทศชาติบ้านเมือง
ตัวอย่างอย่างนี้ท่านประธานครับมันจะต้องได้รับการปรับปรุงแก้ไข
ท่านประธานครับ ที่สำคัญครับ
มีกลไกที่เขียนไว้ชัดเจนในการสืบทอดอำนาจ
ไม่ว่าจะเป็นระบบของการเข้าสู่อำนาจ
คือการเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชน
ก็ไปดัดไปแปลงเขียนไว้ลำนูน
ดูเหมือนจะดีครับผ่านประชามติสิบหกล้านเสียง
เวลามาใช้จริงเนี่ย ไปคิดวิธีการคำนวณ

เรื่องเหล่านี้ท่านประธานครับมันเป็นเรื่องที่
ได้ถูกสร้างเป็นกลไกไว้ในรัฐมนูล
ถ้าเราจะคงใช้รัฐมนูลฉบับนี้ต่อไปนะครับ
อันนี้เฉพาะวิกฤตตัวบทนะครับท่านประธานครับ
ยังไม่ใช่วิกฤตผลการใช้นะครับ
มันก็เลยมีความจำเป็นท่านประธานครับที่จะต้องแก้ไข
แก้ไขทั้งฉบับไม่ได้ก็รายมาตรานี้ก็ดีที่สุดครับท่านประธาน
ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
ท่านประธานสังเกตครับ พี่น้องประชาชนเนี่ย
ผมมั่นใจว่าสิบหกล้านเสียงเนี่ยออกเสียงไปโดยที่ยังไม่เข้าใจลึกซึ้ง
ผมไม่โทษพี่น้องประชาชนครับทำประชามติภายใต้กฎอายการศึกเนี่ย
ใครไปรณรงค์ก็โดนคดีสสทัศนีบุญนกรขออนุญาตเอ่ยนามฮะ
พรรคเพื่อไทยโดนคดีท่านประธานครับ
เพียงแต่เป็นรณรงค์ช่วยเรื่องของการออกเสียงประชามติ เป็นคดี
อันนี้คือวิกฤตแค่ตัวบทบรรยัติท่านประธานครับ
แต่สิ่งที่ผมจะกราบเรียนเป็นเหตุผลอันที่สามเรื่องที่สามท่านประธานครับ
ถ้าพวกเรารัฐสภาไม่ได้เห็นความสำคัญเรื่องนี้ครับ
ไม่ใช้เวทีรัฐสภาเป็นเวทีที่ปลอดภัยในการแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติ
คือวิกฤตทางการเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้นครับท่านประธานครับ
วิกฤตการเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้น
ถ้ารัฐสภาของเราเองไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้

รับร่างรำนูลแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้เข้า
โอกาสที่จะเกิดวิกฤตทางการเมือง สูงมากท่านประธานครับ

พรรคร่วมฝ่ายค้านเราได้แสดงท่าทีไปชัดเจนว่าเราเป็นห่วงมาก

เรื่องสิทธิเสรีภาพเรื่องความเสมอภาคเรื่องพาราดอนภาพ
เรื่องการปฏิรูปเรื่องรัฐมนูล
และที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือ
วินิจฉัยสารรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา

รัฐธรรมนูลเราบอกว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรต้องต้องนำสู่ปฏิบัติ
การนำสู่ปฏิบัตินะท่านประธานครับ
มันจะเป็นเชื้อเป็นมูลเหตุของความรุนแรง
ไม่ได้พูดธรรมดาท่านประธานครับตัวอย่างเกิดขึ้นจากการชุมนุมเมื่อวันที่สิบสี่
ผู้ชุมนุมถูกกระสุน สามคน
โชคดีครับที่เราช่วยไว้ทัน ไม่ถึงแก่ชีวิต
ลักษณะอย่างนี้ท่านประธานครับมันได้อานัตหรือเหมือนกับได้รัฐธรรมนูญรับรองว่าฉันกระทำได้
ในการที่จะลุกไล่ในการที่จะปราบปราม
หรือแม้กระทั่งเจตนาที่จะเข่นฆ่า พี่น้องคนไทยด้วยกัน มันจะเกิดขึ้นมันก็จะลุกลามบานปลาย
เกิดวิกฤตทางการเมืองแน่ครับเพราะอะไรครับท่านครับหลังจาก
คำวินิจฉัยสารรัฐมนุนออกมาแล้วเนี่ย
นักวิชาการ องค์กรนิสิตนักศึกษาพี่น้องประชาชนทั่วไปออกมาต่อต้าน
ออกมาแสดงความเห็นที่ไม่เห็นด้วย ผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับว่าไม่เห็นด้วย
ในประเด็นไหนอย่างไรแต่โดยรวมแล้วเนี่ย เป็นการริดรอนสิทธิในการที่จะต่อสู้คดี
ริดรอนสิทธิเสรีภาพในการจะชุมนุมโดยความสงบ
สร้างบรรทัศน์ในการที่จะทำลายทำร้ายพี่น้องประชาชน
ท่านประธานครับวันที่สิบสี่นี่คือตัวอย่างนะครับท่านประธานอย่าให้ลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้น
ถ้าเราไม่อาศัยโอกาสวันนี้ปลดวิกฤตนะครับ เรารับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้ไปแล้วไปพิจารณาในวาระที่สอง
ผมว่าประเทศเราผ่อนคลายมาก ช่วยทุกองคาพยพครับ จะเป็นเป็นเวทีที่ปลอดภัยทุกฝ่ายทุกคนมาหาทางออกร่วมกัน
มาหาทางออกร่วมกันครับผมเรียกร้องไปยังท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติครับ ขอเถอะครับแปดสิบสี่เสียงท่านเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง
ถ้าเราตัดสินใจพลาดวันนี้นะครับ แน่นอนครับ รัฐสภาไม่เป็นที่พึ่งที่หวังเวทีต่อสู้ที่จะเกิดขึ้นคือท้องถนนครับ ท้องถนนเป็นอะไรครับ เป็นเหยื่อของผู้มีอำนาจที่วางกับดักเอาไว้ว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้ฉันยึดอำนาจเข้าวงจรอุบาท เราจะส่งเสริมให้มีวงจรอุบาทในประเทศเราอย่างนี้อีกหรือเป็นครั้งที่สิบสี่เหรอครับ อย่าตัดสินบนท้องถนนเลย
ผมเชื่อนะครับการที่มีวิธีการอย่างนี้เขาย่อมมีเป้าหมายที่ชัด สุกงอม สมอ้างสมเหตุในการยึดอำนาจก็ยึดอำนาจไปอีกยาว
ผม เวลาผมอยู่ในสภาผมได้เห็นหน้าท่านประธานผมมีความสุขมากครับ
ความสุขที่เรื่องของท่านเป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตย เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้

ความจริงใจที่ผมได้กลับเรียนจริง

ร่วมกันรับหลักการในวาระที่หนึ่ง
มีหลายเรื่องครับที่ต้องไปแก้ไข

ร่างรัฐมนุนแก้ไขเพิ่มเติมไปนะครับ
ที่อยู่ในขั้นตอนของลงพระประมาพิไทย
ประเด็นนี้ไม่ได้เป็นประเด็นสาระสำคัญครับ
เพราะหลักการเขียนไว้กว้างมาก
เราก็ใช้เสียงข้างมากของพวกเรา

นี่คือจัดสรรปันส่วนผสมยังกลับมาอยู่

มันอาจจะคิดระบบเลือกตั้งใหม่ก็ได้ครับ

แต่เมื่อมีผ่านกระบวนการการคิดค้นที่ดีแล้วเนี่ย
ระบบที่เลือกตั้งที่ดีมาทดแทนแล้วเนี่ย

แม้กระทั่งที่ท่านเสนอผู้ตรวจการเข้ามาสามคณะนะครับ

ซึ่งเราเองยึดมั่นในหลักการแบ่งแยกอำนาจ

เพราะรัฐมนูลฉบับปัจจุบันเนี่ยนะครับ
สสแม้ไปเป็นที่ปรึกษาเป็นกรรมการใน

นี่คือสามเหตุผลที่ผมกราบเรียนท่านประธานไป

เราใช้รัฐมนูล

แล้วเป่าประกาศว่าฉันเป็นประชาธิปไตย
ท่านประธานครับ

ขายจินตนาการให้กับพี่น้องประชาชนก็ไม่ได้

แต่วิธีการได้มาซึ่งคะแนนเนี่ยทำง่าย

เพราะฉะนั้นความเชื่อถือ
ความเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยเราเนี่ย

สิ่งสำคัญเราต้องสร้าง

ไปรายงานทบทวนเรื่องของ

สหประชาชาติว่าด้วยสิทธิมนุษยชน

เรื่องของสิทธิมนุษยชน

มันจะเป็นผลพวงกลับมา

นี่คือสิ่งที่ผมได้กลับเรียนไป

ที่ต้องรับร่างรัฐมนุนฉบับนี้

รัฐมนุนแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้
วิงวอนไปยังพรรคร่วมรัฐบาลครับ

แก่บ้านแก่เมือง เห็นแก่พี่น้องประชาชนและเห็นแก่ตัวท่านเองด้วยนะครับ
ถ้าถูกยึดอำนาจไปเราพวกเราก็ไม่มีอยู่ที่ยืน
ถูกนโยบายหนึ่ง ครัวเรือนหนึ่งข้าราชการประกบติดอยู่ตลอด

ครัวเรือนประกบติดครับผมเนี่ยก็โดนแน่นอน
ทุกท่านโดนแน่นอน อย่าให้เกิดอย่างนั้นครับ

ยินดีรับด้วยความเต็มใจแล้วก็พยายามร้องขอ
ไปยัง ท่านสมาชิกวุฒิสภา พรรคร่วมรัฐบาล

ผมมีข้อเสนอสุดท้ายนิดเดียวท่านประธานครับ
สิ่งที่อาจจะมีความ จำเป็นนะครับ เช่น กรรมาธิการอาจจะไปเขียนบทเฉพาะการรองรับบางเรื่อง
ผมก็เห็นใจนะครับ สมาชิกวุฒิสภาที่เข้ามาสู่วาระ
ผมรู้จักเกือบทั้งหมดนะท่านประธานครับแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยเป็น number one number ไม่ไม่เกิน top สิบ
ไม่เกินหนึ่งในสิบนะครับที่เป็นครีมของประเทศเป็นมันสมองของประเทศเข้ามา
แต่เผอิญท่านเข้ามาด้วยรัฐธรรมนูญปีหกสิบเท่านั้นเอง ทุกท่านมีความรู้ความสามารถที่เก่งมาก
ถ้าเราเขียนบทเฉพาะการนะครับ เราไม่หักดิบให้ท่านทำหน้าที่ต่อแต่จำกัดกรอบหน้าที่และอำนาจให้ชัด
ให้อยู่ท่านหมดวาระท่านไป ก็จะเป็นประโยชน์นะครับก็จะเป็นประโยชน์เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน
แน่นอนครับหน้าที่และอำนาจก็ไปเขียนให้เหมาะสมสอดคล้องว่าให้ทำอะไรได้ไม่ทำอะไรได้ไม่ย้อนแย้งกับสิ่งที่ท่านยกเลิกไป
เรื่องที่สองครับผม จะเสนอยตินะครับจริงๆอยากจะกลับเรียนท่านประธานเลยครับ
ท่านประธานใช้ข้อบังคับ การประชุมรัฐสภาข้อหนึ่งร้อยห้าสิบครับ
ไปยกเว้นข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ถ้าท่านประธานไม่ใช้ไม่ปรึกษาหารือกับสภา
ผมจะขออนุญาตเสนอเป็นยติถ้าผ่านนะครับ มีผู้รับรองเพียง ยี่สิบ ท่านเองครับ
เราเว้นข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยยี่สิบสามทำไมต้องเว้นครับ
เพราะข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ว่าด้วยการตั้งกรรมาธิการไปพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม
วาระที่สองต้องมาจากสมาชิกรัฐสภาเท่านั้น
แต่เราเห็นความสำคัญครับ ตัวแทนภาคประชาชนเสนอเข้ามา
ในการที่จะไปดูในรายละเอียด

ข้อบังคับประชุมรัฐสภาเราเนี่ย
ดีกว่าข้อบังคับประชุมสภาผู้แทนรัศดรนะท่านประธานครับ

เพียงแต่รัฐสภาเห็นชอบ
ให้ยกเว้นก็ยกเว้นได้
เป็นบางกรณีบางเรื่องหรือบางข้อได้
จะขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานไว้ครับ

ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้ควร

เพื่อแก้ปัญหาวิกฤติชาติ
และทำให้รัฐมนุนมันเป็นประชาธิปไตย

ปกป้องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพพี่น้องประชาชนครับ